ที่แม่มาร้องสื่อว่าลูกสาวอายุยี่สิบสามถูกแฟนเก่าอุ้มหาย

เพราะว่าไปที่บ้านแฟนเก่าที่สุราธานีแล้วก็เจอเมื่อคืน
เดี๋ยวไปดูวินาทีที่แม่ลูกได้เจอกันนะคะ
กลางดึกเมื่อวานนี้ค่ะนางสาวจิราพรแสงมณีหรือโบอายุ ยี่สิบสาม ปี
ถูกเจอตัวที่พื้นที่อำเภอชัยบุรีสุราธานี
ที่บ้านพี่สาวของในเอ็มแฟนเก่าอะค่ะ
คือหลังจากที่นางสาววาสนา

ร้องเรียนกับเพจสมาคมสื่อมวลชนนครศรีธรรมราช
คุณแม่ไปร้องอะนะบอกว่ายี่สิบเอ็ดตุลาคม
ลูกสาวถูกในเอ็มที่เลิกกันไปแล้วปีนึงเนี่ย
อุ้มหายกลัวว่าจะไม่ปลอดภัย
ผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ตำรวจสภชัยบุรีก็ช่วยกัน
สุดท้ายพอเจอก็ประสานให้คุณแม่ให้ญาติมารับกลับนะคะ
เราส่งคุณเนติชาวนักข่าวของเราตามเรื่องนี้ค่ะ
คือทั้งแม่ทั้งลูกก็ขอบคุณทางเพจนะคะ
ตัวคุณโบเองเนี่ยลูกสาวก็บอกว่า
เธอเลิกกับแฟนเก่าเพราะว่าเป็นเรื่องของยาเสพติดแล้วก็ความเจ้าชู้
แต่เหมือนกับเขายังตามง้อเธอก็ไม่อยากยุ่งแล้ว
มีลูกสาวด้วยกันคนหนึ่งอายุเจ็ดขวบ
จันทร์ถึงศุกร์เนี่ยลูกจะไปอยู่บ้านญาติ

วันเกิดเหตุในเอ็มแฟนเก่านัดให้ไปรับลูกที่ห้างในตัวเมืองนครศรีธรรมราช
แต่ไปถึงก็ให้นั่งรถจักรยานยนต์ไปด้วย

แต่ดึงแต่แบบดึงโทรศัพท์สอดซิป

ขอความช่วยเหลือจากใครก็ไม่ได้
ตุลาคมถูกพาตัวไปบ้านพี่สาวของในเอ็มที่สุราธานี
เธอก็เลยเอาโทรศัพท์ต่อไวไฟแอบส่งข้อความให้เพื่อนช่วย

ก็กระชากเธอไปที่อื่นแต่เธอไม่ยอม
สุดท้ายก็เลยได้รับความช่วยเหลือนะคะ

ก็ทำได้แค่ลงบันทึกประจำวันเอาไว้
แม่เลยบอกตอนแรกก็งงตกใจแล้วไม่รู้จะพึ่งใคร
ก็เลยต้องไปร้อง ทางเพจ ค่ะ ไปตาม รถเครื่อง รับจ้าง เขาก็บอก ก็ไม่มาโดยที่ว่าความหวังลมลมแรงๆนะว่าเขาไม่รู้จักเราเขาไปช่วยเราได้ไหม ก็มาเอาพันนั้น คือขับรถก็ไม่ใจชับ
ก็เนี่ยค่ะไปแจ้งความเอาผิด ในเอ็ มที่ส พ พระพรหมนะคะกะเมมาโดยที่ว่าความมั่งลมลม แรงแรงนะ
แล้วก็ยืนยันว่าไม่อยากให้มายุ่งเกี่ยวกันอีก

ขอชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้นกับทางไทยรัฐทีวี

ในเอ็มบอกว่าไม่ได้ลักพาตัวเลย

วันเกิดเหตุนัดกินข้าวกันพ่อแม่ลูก
ก็ออกมาตลาดไปซื้อของ
ไปเที่ยวกันที่อื่นไม่ได้มีเหตุทะเลาะกัน

เพราะจริงแล้วเขากับโบ
กลับมาคบกัน
แต่คบกันครั้งนี้เหมือนแอบคบกัน
หลังจากเลิกกันไปแล้วหกเดือน
ที่บ้านโบไม่รู้แม่โบไม่รู้
ถ้ารู้เหมือนกับโบจะถูกทำโทษอะไรแบบนี้
แล้วเขาบอกว่าจริงแล้วที่กลับมาคบกัน

ฝ่ายหญิง มาหา ฝ่ายหญิงอ่าฝ่ายหญิงกลับไปหานะ
เอ็มก็เลยบอกว่าถ้าผมลักพาตัวเขาจริงเนี่ย

ตอนจอดไฟแดงผ่านด่านตรวจผ่านตำรวจ
ไม่ลงจากรถอะไม่ขอความช่วยเหลือล่ะ
เดินทางระยะทางตั้งเยอะไหนรถติดไหนอะไร
แถวนั้นก็ร้องขอความช่วยเหลือไปเลยสิ
ตอนตำรวจไปที่บ้านก็เข้าใจว่าเป็นเรื่องครอบครัว
เขาร้องไห้บอกแค่อยากอยู่กันพร้อมหน้า

อยากอยู่กับลูกกับเมีย อยากมีครอบ
ปัวเดียวบุญ แต่กันในเมื่อบูเลิก
พ่อแม่ ผมก็เข้าใจ หลังจากนี้ ก็อย่า อย่าเข้ามา อย่า
อย่าทักมาได้ไหมอีก เพราะที่บ้านเขา ก็เป็นคนกลับมาผม พอตอนที่อยู่กันครอบครัวลูกผมมีความสุข อืม พอตอนลูกลูกมันไม่มีผมบ่อยด้อยครับ
โอ้โหเอ็มแบบ เสียงสั่นเครือแบบนี้อะอืม ครับ

ถ้าเกิดเขาทางฝั่งผู้หญิงเขาแจ้งความใช่ไหม
ก็จะไปชี้แจงกับทางตำรวจ
ไปบอกข้อความข้อมูลในมุมของทางฝั่งในเอ็ม

เอ็มบอกว่าก็คงจะไม่ได้คืนดีกันแล้วละมั้ง
จริงแล้วทีมข่าวของเราได้คุยกับพ่อของเอ็มด้วยนะ
พ่อของเอ็มก็ยืนยันตามที่ลูกชายพูดนะคะ
ก็คือปฏิเสธทุกอย่าง อืมยังอยู่ที่